เดี๋ยวมาปลื้มใจกันต่อสำหรับภาพของเมื่อวานนี้

ไปที่ไร่เชิญตะวันก็คือยังอยู่ในเชียงรายอยู่นะยังไม่มีกำหนดกลับ
แล้วก็เข้าพิธีบายสีสู่ขวัญ
เป็นพิธีตามสไตล์ล้านนาเป็นรูปแบบของล้านนานะคะ
รวมทั้งมีบุคคลสำคัญซึ่งเตรียมที่จะมอบเงิน
สมทบทุนโครงการเก้าคนละเก้าเนี่ยไปพูดคุยกับพี่ตูน

มีหลายคนนะที่เดินทางจากต่างจังหวัดต่างพื้นที่ที่พี่ตูนวิ่ง
อย่างคุณจิมมี่ชาวลาจากนครศรีก็ไปเหมือนกัน
แล้วก็มีอีกหลายคนไปดูบรรยากาศเมื่อวานนี้หน่อย

ใช่ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายแล้วก็บุคคลต่างนี่นะคะ
คุณจิมมี่ชวาลานี่มาตรงเลยจากนครศรีธรรมราช
คุณถาปนสิริวัฒนภักดี กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไทยเบเวอเรจ

อกจากนี้ก็มีประชาชนมีบุคลากรทางการแพทย์
ร่วมต้อนรับคุณตูนจนแน่นไร่เชิญตะวัน
กะดูจากสายตาเขาบอกน่าจะเป็นหมื่นคน

พี่ตูนกับคุณก้อยก็แต่งตัวสไตล์ล้านนานะครับ

คุณตูนและคุณก้อยรวมทั้งทีมงานก็เดินทางถึงประตูไร่เชิญตะวัน
มีประชาชนมารอต้อนรับเป็นจำนวนมากนะคะ
คือตั้งแถวรอสองข้างทางความยาวประมาณหนึ่งกิโลเมตร
พอไปถึงด้านในท่านววัชิระเมธีนะคะ
ก็ตอนแรกเดินออกมารับพี่ตูนแล้วก็คณะ
จากนั้นนำเข้าไปด้านในไปรดน้ำต้นศรีมหาโพหน้าวิหารดิน
ช่วงที่อยู่ด้านในนะคะบรรยากาศก็มีการมอบต้นไม้เงินขนาดใหญ่

และมอบเงินที่ได้จากการประมูลปฏิมากรรมงานปั้น
ชื่อว่าจิตโพธิสัตว์ เจ็ดชิ้นนะฮะงานปั้นจิตโพธิสัตว์เนี่ย
เป็นเฉพาะแบงค์ยี่สิบเป็นไปตามความคิดของพี่ตูนที่บอกว่า
อยากจะได้เงินน้อยจากจำนวนคนเยอะ
ถ้าเป็นแบงค์พันธุ์เนี่ยบางทีคนอาจจะบริจาคไม่ได้
ก็เลยรวบรวมเฉพาะแบงค์ยี่สิบมานะคะ
นอกจากนี้นะคะนอกจากอย่างที่บอกไปงานปั้นจิตโพธิสัตว์เจ็ดชิ้นแล้ว
ก็มีภาพวาดลายเส้นแบบเชน
ซึ่งว่าด้วยฝีมือของพระอาจารย์๒๕ล้านบาท
คือประมูลทั้งหมดได้มายี่สิบห้าล้าน
ภาพวาดลายเส้นมีเศรษฐีประมูลไปสิบล้านบาท
โดยไม่ขอออกนามไม่ขอเอ่ยนามไม่ขอบอกชื่อ

ส่วนงานปฏิมากรรมจิตโพธิสัตว์เจ็ดชิ้น
ก็อีกชิ้นละล้าน

แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่ท่านววัชิระเมธีปั้นไว้
จริงมีแปดชิ้นอีกชิ้นหนึ่งก็มอบให้พี่ตูน
รวมทั้งหมดที่มีการมอบเงิน
จากภาครัฐและเอกชนเมื่อวานนี้ที่ไร่เชิญตะวันอย่างเดียวนะคะ

หลังจากมอบเสร็จเรียบร้อยเข้าสู่พิธีบายศรีสู่ขวัญผัว
ข้อไม้ข้อมือให้ศีลให้พร

โดยมีพ่อแม่ของทั้งสองคนทั้งสองคนเลยนะคะ
แอดคาราบาลมาร่วมงานด้วย
เมื่อวานนี้ก็มีการเล่นดนตรีสดเลยนะ
เล่นหลายเพลงด้วยกัน

ตลอดพิธีคุณก้อยรัชวินน้ำตาคลอตลอดเวลาค่ะ
ตูนก็ได้โอบไหล่ให้กำลังใจแฟนสาวนะคะ
บรรยากาศเมื่อวานี้เป็นไปอย่างอบอุ่นค่ะ

ช่วงหนึ่งในงานคุณตูนบอกว่า
แรงบันดาลใจการวิ่งครั้งนี้เกิดจาก
โครงการที่โรงพยาบาลบางสะพาน
ชื่อโครงการเหมือนกันเลยเก้าคนละเก้า
ต่อมามีโรงพยาบาลหลายแห่ง

ก็เลยเห็นว่ามีโรงพยาบาลหลายแห่ง
ขอความสนับสนุนมาแบบนี้ก็เลยจะต้องทำ

ด้วยเหตุนี้จึงแนะนำวิธีการวิ่ง
เหนือสุดและใต้สุดของประเทศ
มาใช้เพื่อสนับสนุนโรงพยาบาลสิบเอ็ดแห่ง
แห่งเนี่ยนะคะรวมถึงเป็นโรงพยาบาลศูนย์นะ
ใช่ค่ะแต่ทีนี้นะคะมีบางแห่งอยู่ห่างไกล

ไปยังโรงพยาบาลศูนย์จังหวัดลำปาง

คือ สิบเอ็ด แห่งเป็นโรงพยาบาลศูนย์ สิบ แห่ง
อีกหนึ่งโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลน่าน

แต่ว่าต้องมีการส่งต่อผู้ป่วยไงก็คือลิสต์รายชื่อออกมาแล้วเห็นว่าทั้ง สิบเอ็ด โรงพยาบาลเนี่ยสำคัญ นะครับ ค่ะ ด้านท่านววชิระเมธีนะคะได้
กล่าวบอกว่าคนเท่าคนแก่ทั่วไปที่อาตมาได้สอบถาม
ก็บอกว่าเมื่อนึกถึงตูนแล้ว
ทำให้นึกถึงครูบาศรีวิชัย
ซึ่งเป็นพระเกจิชื่อดังของชาวล้านนาภาคเหนือ
ในอดีตท่านก็เคยรับบริจาค

กลับนำไปสร้างวัดบริจาคให้โรงพยาบาลสถานศึกษาจน

วิ่งครั้งนี้แล้วก็เอาเงินไปช่วยเหลือคนอื่นหมดเลยนะคะ
จากนั้นช่วงเย็นค่ะเมื่อคืนที่ผ่านมา
ในหัวข้อส่งท้ายให้หายคิดถึงค่ะ
โดยได้เล่าถึงเหตุการณ์และก็ความรู้สึกของทีมงาน
ทีมวิ่งทีมแพทย์รวมถึงคุณตูนด้วย
ก็ได้มาพูดถึงแผนการทำโครงการครั้งใหม่ในอนาคต
ซึ่งยังไม่ได้คิดรูปแบบเลยบอกแบบนี้นะคะ

แต่ว่าอยากจะทำทุกอย่างให้มีความสุขเพื่อสังคม
เพื่อใช้เป็นช่องทางสื่อสารกับประชาชน
และผู้ให้การสนับสนุนต่อไปค่ะ
ฟังเสียงคุณตูนค่ะ ใส่ไข่สองฟองด้วย พี่วูดดี้ก็ถามทิ้งท้ายไว้ว่าต่อไปเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นกับกับพวกเราว่าเราจะทำอะไรกันต่อ สำหรับเก้านะครับโครงการเก้าแล้วก็ เรื่องโรงพยาบาลหรืออะไรเงี้ยผมก็คิด คือผมตอบเร็วๆตอนนี้ก็คือ สิ่งถ้าผมมีแรงมีพลังที่จะทำตรงนี้แล้วเกิดประโยชน์ แล้ว
ผมมีความสุข มีแรงและมีความสุขอยู่ที่ที่จะได้ทำ
ผมก็อยากทำโครงการนี้ต่อไปเรื่อยๆ
รอจังหวะและโอกาสดีๆ
รูปแบบที่เราคิดขึ้นมาดี
เพราะผมเชื่อว่ารูปแบบการวิ่งแบบนี้

ถูกใช้ที่เก้าเบตงแม่สายไปเรียบร้อยแล้ว
รูปแบบ พวกเราเองก็

มันอาจจะไม่เรียกความสนใจจากพวกเรา

แล้วมันจะเรียกความสนใจจากคนอื่นได้ยังไง

แล้วก็มีรายงานออกมานะครับว่า
ทางคุณตูนคุณก้อยแล้วก็คณะ
จะยังไม่กลับกรุงเทพในวันนี้นะครับธรรมดาเนี่ย
ก็ตามกำหนดที่ทางกองทัพบก
อำนวยความสะดวกให้คุณตูน
ปรากฏว่าวันนี้ยังไม่กลับจากเชียงรายนะ
เพราะว่าคุณตูนอยากจะต้องการพักฟื้น
อาการบาดเจ็บร่างกายซิกซ้าย

แพทย์ลงความเห็นให้พักฟื้นต่ออีกสัก

ก็ดีเชียงรายอากาศดี ช่วงนี้อากาศดีเลยพักผ่อนปีใหม่ไปด้วยเลย

แล้วก็ทีมงานได้พักผ่อนสูดอากาศให้สดชื่นกันไปก่อนนะฮะ
แล้วก็ตอนนี้ทีมงานบอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งให้เป็นทางการให้ทราบอีกครั้ง
ว่าจะเดินทางกลับกรุงเทพเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ
ส่วนกระแสในโลกโซเชียลมีเดียมีการพูดถึงสุนัขขนฟูสีน้ำตาล
ตัวนี้เขาร่วมวิ่งกับคณะของคุณตูน
จังหวัดเชียงรายเขาวิ่งสามสิบกิโลเมตรเลยนะ

แล้วก็ถึงเส้นชัยกับเขาด้วยที่แม่สายนะคะ
จนคุณโน๊ตอุดมแต้พาณิชย์ซึ่งติดตามโครงการเก้าคนละเก้านั่งอยู่ในรถ
ประกาศว่าถ้า วิ่งตามมาถ้าไม่มีเจ้าของมารับกลับ
จะเป็นคนเอาสุนัขตัวนี้ไปเลี้ยงเองคุณโน๊ตบอกแบบนี้

เขาเชื่องนะดูสิเขาฉลาดนะ
วิ่งตามมาสามสิบกิโลเมตรนะคะ
โน๊ตบอกว่าไม่มีใครแสดงตัวเป็นเจ้าของเดี๋ยวเอากลับบ้านนะ
ทำให้ชาวโซเชียลมีเดียต่างสงสัย

สุนัขตัวนี้เป็นสุนัขของใครมาจากไหน

แจ้งว่าสุนัขตัวดังกล่าวคือเจ้าฟู
ก็มีชื่อภาษาอังกฤษด้วยนะสเตฟาน

เป็นสุนัขประจำตึกที่อยู่ภายในมหาวิทยาลัยนะครับ
ตอนนี้กลับมาถึงมหาวิทยาลัยอย่างปลอดภัยแล้ว

และมีข้อความบรรยายไว้ด้วยนะครับในเฟซบอกว่า
ตามพี่ตูนไปจนพี่ตูนเนี่ย
เจ้าหน้าที่แม่ฟ้าหลวงต้องไปรับเจ้าฟูกลับมา
คือตามพี่ตูนไปจนพี่ตุ๋นนะ
ตุลซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่มแม่ฟ้าหลวงเนี่ย

คล้ายกันแต่ว่าพี่เขาชื่อพี่ตุล

โดยไปเจอเจ้าฟูหรือว่าเจ้าสเตฟาน
อยู่ที่ร้านชาฉิงฉิงตรงข้ามโรงงานดอยคำ
พอเจอกันนะพี่ตุลเจอสเตฟานก็ดีใจสุดแล้วครับ
เจ้าสเตฟานก็หอนบูบู
อันนี้เขาบรรยายอยู่ในเฟสนะ

แต่พอจะพาขึ้นรถกลับไม่ยอมให้อุ้ม

ตุ๋นก็เลยต้องเอาเชือกไปคล้องคอ
พอคล้องได้เนี่ยแหม ทำเป็นร้องสะดีดสดิ้งจะเป็นจะตาย

แต่พอขึ้นรถได้สงบเสงี่ยมเจียมตัวเลยค่ะ
และพอมาถึงมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเท่านั้นแหละ
ระริกระรีเหมือนเดิมได้กลับบ้าน
คือเจอพี่ตุ๋นก็ดีใจอยู่หรอก

เพราะว่าไม่แน่ใจว่าตัวเองตอนนี้ตัวเองอยู่ที่ไหนด้วย

ก็เป็นความน่ารักที่เกิดในโลกโซเชียลนะฮะ
ติดตามโครงการต่อไปของพี่ตูนและคณะ
ว่าจะมีกิจกรรมอะไรนะครับ
แต่ว่าเงินบริจาคยังสามารถบริจาคไปได้

แล้วก็รองเท้าแต่ละคู่ของพี่ตูนที่เอามาประมูลกัน
ก็เรียกราคาได้สองแสนกว่าทั้งนั้นเลยนะครับ